ผู้ประกอบการเองก็เตรียมแล้วนะครับ เตรียมที่จะออกมาตรการที่จะกระตุ้นการจับจ่ายใช้สอยช่วงปลายปีแบบนี้
แม้ว่าคอรมอลยังไม่เคาะมาตรการช็อปช่วยชาติออกมาก็ตาม
พรุ่งนี้ต้องลุ้นกันครับนักวิชาการมองการไกลไปเลยนะครับ
ถ้าเกิดว่ามีมาตรการนี้ออกมาช่วงปลายปีแบบนี้จะทำให้เงินสะพัดหมุนเวียนในช่วงบรรยากาศ
ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่อีกประมาณ สองหมื่น ล้านบาท
ตัวเลขใกล้เคียงกันกับปีที่ผ่านมา ติดตามเรื่องนี้จากรายงานครับ
คือเม็ดเงินที่เกิดจากการจับจ่ายใช้สอย
ระหว่างวันที่ ยี่สิบห้าถึงสามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพัน
ที่รัฐบาลได้ออกมาตรการช็อปช่วยชาติ
สมาคมผู้ค้าปลีกไทยคำนวณแล้วว่า
การใช้จ่ายเงินจำนวนนี้ทำให้เกิดเงินหมุนเวียน
ระบบเศรษฐกิจกว่า หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน ล้านบาท
และส่งผลให้อุตสาหกรรมค้าปลีกเติบโตขึ้นร้อยละ ศูนย์จุดสาม
มาปีนี้ที่ภาวะการใช้จ่ายของผู้บริโภคยังไม่ฟื้นตัวเต็มที่
ผู้ประกอบการค้าปลีกอย่างห้างสรรพสินค้าและศูนย์การค้าต่างๆ

ให้นำมาตรการช็อปช่วยชาติที่ให้นำค่าใช้จ่าย
หากลดหย่อนภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาได้ออกมาใช้อีกครั้ง

ซึ่งนโยบายของรัฐบาลที่ก็สามารถช่วยให้กำลังซื้อกลับเข้ามา
แล้วก็โรบินสันเองก็เป็นหนึ่งในผู้ประกอบการที่รองรับนโยบายตรงนี้ด้วยค่ะ
เรามีสินค้าพร้อมที่จะนำเสนอกับลูกค้านะคะหลายกลุ่ม
นอกเหนือจากแคมเปญหลักบรรดาห้างสรรพสินค้าและศูนย์การค้า
ออกแคมเปญเสริมกระตุ้นการซื้อให้มีมากขึ้นกว่าเดิม
ตั้งแต่วันที่ หก ธันวาคม ถึงวันที่ สาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบ ลดสูงสุดร้อยละห้าสิบ
วบคู่กับการเพิ่มจุดบริการลูกค้าและจำนวนพนักงาน
รองรับลูกค้าที่จะเข้ามาออกใบกำกับภาษี
ปลุกกำลังซื้อในช่วงปลายปี
ธนวัฒน์พลวิชัย ผู้อำนวยการศูนย์พยากรณ์เศรษฐกิจและธุรกิจมหาวิทยาลัยหอการค้าประเมินว่า
หากให้นำค่าใช้จ่ายซื้อสินค้ามาลดหย่อนภาษีที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทต่อคน
จะมีเม็ดเงินเข้าสู่ระบบ หนึ่งหมื่นห้าพัน ถึง สองหมื่น ล้านบาท
แต่หากรัฐบาลเพิ่มวงเงินเป็น สามหมื่น บาท
จะมีเม็ดเงินเข้าสู่ระบบเศรษฐกิจเพิ่มขึ้นเป็น สองหมื่นห้าพัน ถึง สามหมื่น ล้านบาท
ขยายตัวได้ร้อยละสาม และทั้งปีนี้จะขยายตัวตามเป้าหมายที่ร้อยละ
มาตรการช็อปช่วยชาติครั้งที่ผ่านมา
ผู้ได้รับสิทธิประโยชน์จากมาตรการนี้ หนึ่ง ล้านคน
รัฐบาลสูญเสียรายได้ภาษีเพียง หนึ่งพันสองร้อย ล้านบาท
แต่มีเม็ดเงินหมุนเวียนในระบบเศรษฐกิจเป็นทวีคูณ
แต่นายรัฐเทียนศรีมงคล ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทบัตรกรุงไทย
เป็นมาตรการที่จะช่วยกระตุ้นได้เพียงระยะสั้น
และเป็นการดึงกำลังซื้อของปีหน้ามา
ของที่เราอยากจะซื้อในเดือนมกราหรือกุมภาหน้า
เราอาจจะมาซื้อเสียในในปีนี้
ก็อาจจะทำให้การจับจ่ายใช้สอยในปีนี้เพิ่มขึ้น
ก็คือจะช่วยการขยายตัวเศรษฐกิจในปีนี้
แต่ว่าในส่วนของต้นปีหน้าก็อาจจะน้อยลงไปสักหน่อยหนึ่ง
ค่ะเพราะว่าเราได้มาซื้อในปีนี้แล้วอะค่ะ
สิ่งสำคัญที่จะต้องทำหลังจากนี้
คือการเร่งลงทุนโครงสร้างพื้นฐานขนาดใหญ่
ที่จะทำให้เอกชนลงทุนตามเกิดการจ้างงาน

และทำให้เศรษฐกิจไทยเติบโตอย่างยั่งยืน ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน